เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังหนึ่งที่ย่านบางบัวทองที่เขาเรียกว่าแก๊งโซฟาแดง
คือเรื่องนี้กลายเป็นว่ามันต้องแยกเป็นสองคดีนะ คดีหนึ่งก็คือเรื่องของลาลาเบล
ถูกพาไปถึงคอนโดแต่เสียชีวิตช่วงเวลาไหนเนี่ย
ผลยังไม่ออกมาอย่างชัดเจน ค่ะ นะฮะยังรอการชนะสูตร
รายละเอียดจากแพทย์อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะขยายผลต่อ ค่ะ
อีกคดีหนึ่งก็คือเรื่องของพริตตี้ที่ชื่อเดีย อืมคือก่อนหน้านี้เนี่ย
พริตตี้ชื่อเดียก็พอเกิดเหตุลาลาเบลปุ๊บก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันว่า
วันนั้นน่ะเธอก็ไปที่บ้านหลังนั้นแต่ว่ารับงานต่อจากกะของลาลาเบล
ถูกต้อง แล้วเธอบอกว่าเธอก็เป็นคนคอแข็งประมาณนึงนะ
แล้วก็ดื่มรู้ลิมิตตัวเองแต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย
็อกไปตอนไหนขาดไปตอนไหนตื่นมาอีกทีกลายเป็นว่าอยู่ชั้นสองของบ้าน
แถมยังอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า คดีนี้เดียไปแจ้งความข้อหาที่ถูกอนาจาร
นะ ตำรวจถึงขั้นออกหมายจับบุคคลที่อยู่ในปาร์ตี้คืนนั้น
ค่ะหกคนนะครับนี่เป็นคลิปล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมา
ค่ะนะฮะที่บอกว่าดื่มกันหนักขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ
นี่คือตี นี่คือตีพี่ชายของคิว ค่ะ เป็นเจ้าของบ้านร่วมอะ
เขาจัดปาร์ตี้ในวันนั้นด้วยนะครับแล้วเดียเนี่ยมาต่อตอนสี่ทุ่ม
ค่ะ ดูว่าดื่มหนักขนาดไหน คือจริงจริงเมื่อสักครู่นี้มีจังหวะเหมือน
เหมือนเขาค่อนข้างหน้าเขาใกล้กันมากด้วยนะอืมเออแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือเทเพียวเลยนะคะอ่า
จังหวะเนี้ยอืม คือคลิปเนี้ยมันออกมาแค่บางช่วงบางตอนไม่กี่วิ
คือมันถูกปล่อยมาสิบวิบ้างสิบเก้าวิบ้างทีละนิดทีละหน่อย
มีคนพยายามจะบอกว่าไอ้คลิปต่างที่มันหลุดออกมานิดหน่อย
รวมทั้งคลิปที่เบลอยู่กับน้ำอุ่นด้วยอะนะคลิปหนึ่งเนี่ย อ่า ใช่ไหมคะ
เหมือนกับพยายามจะบอกว่าคนในบ้านเขาเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
อย่างคลิปเบลกับน้ำอุ่นก็พยายามจะปล่อยออกมาเพื่อให้เห็นว่าน้ำอุ่นเขาอยู่กับเบลจริงๆคนอื่นไม่เกี่ยว อ่า
คลิปนี้พยายามจะสื่อให้เห็นว่าดื่มกันหนักจริง แต่เดียไม่เห็นเป็นไรเลย
เดียก็ยังดูปกติดีนี่ก็ดูสนุกสนานด้วยซ้ำ แล้วเดีย มีแหล่งข่าวอ้างว่า
ก็เนี่ยเดียเขาแอบชอบตีด้วยซ้ำเห็นไหมพยายามจะมาใกล้ชิด
แม้แต่คนในบ้านเองเนี่ยจะตีหรือคิวก็บอกว่าที่เดียไปแจ้งความ
เพราะว่าเห็นว่าตีเนี่ยเขาไม่เล่นด้วย ก็เลยอยากอยากดังหรือเปล่า อืม

มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดในวันนี้นะครับ
มันก็มีจังหวะแบบเออเอียงไปซบนิดนึง
อะไรอย่างงี้เหมือนกันนะ โอ้โหแต่เดียเข้าไปตั้งแต่สี่ทุ่มอะ ค่ะ
ตื่นมาทีเช้าใช่ไหม เขาบอกว่ากะเขาเนี่ยคือ
สี่ทุ่มดื่มถึงตีสองสี่ชั่วโมง คือในช่วงเวลานั้น
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ เดี๋ยวมาไล่เรียงอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับแต่ล่าสุดนะครับพริตตี้สาวที่ชื่อเดีย ออกมายืนยันณขณะนี้บอกว่า ใครจะไปชอบเขา
ไม่เคยชอบคนในงานปาร์ตี้แค่ไปทำงาน ยืนยัน มีหลักฐานทุกอย่าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงชี้แจงเปิดใจอีกครั้ง
แล้วก็บอกว่าที่ออกมาพูดออกมาเปิดเผยออกมาแฉบ้านนี้
เพราะต้องการช่วยเหลือลัลลาเบลที่เสียชีวิต
เดี๋ยวไล่เลี้ยงให้อีกทีนะครับทุกผู้ชมครับ ระหว่างนี้ท่านก็พูดคุยเข้ามา
แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับก็เหมือนกับทุกวัน นะครับใช่ค่ะ
จะมีจากต่างประเทศด้วยครับเพราะติดตามชมได้ง่ายแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นมาเยอะนะคะ
สำหรับประเด็นเรื่องของข่าวคดีทั้งลาลาเบลแล้วก็แก๊งโซฟาแดง
เพราะมันเป็นคดีที่คนสนใจแล้วก็ติดตามกันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพยายามแยกสองคดีนี้นะครับ อืม
จะได้ไม่งง แต่บางเรื่องของผู้ที่อยู่ในคดีสองคดีนี้มันอาจจะซ้อนๆกันบ้าง ใช่ค่ะ
คือมันเป็นแก๊งเดียวกันแต่ว่าต่างกรรมต่างวาระ ไล่อย่างนี้ก่อนครับ
ท่านผู้ชมครับไทม์ไลน์นะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน
ก่อนไปที่ความคืบหน้าคดีทั้งสองคดีนะ อ่า จันทร์ที่สิบหกกันยายนค่ะ
ลัลลาเบลซึ่งเธอเสียชีวิตไปแล้วนะครับเธอมารับงานที่บ้านหลังหนึ่งที่ย่านบางบัวทอง
เป็นหมู่บ้านแล้วเขาก็ต่อเติมห้องมาห้องหนึ่งไว้จัดปาร์ตี้ตลอดเวลา
จัดอยู่บ่อยแล้วก็จะจ้างหญิงสาวมาทำหน้าที่เอ็นเตอร์เทนภายในงาน
ชงเหล้าดื่มเหล้าเป็นเพื่อนสนุกสนานอะไรก็ว่าไป ลัลลาเบลมาตอน
สิบเจ็ดอ่าสิบหกกันยายนวันจันทร์ที่สิบหกกันยายนนะครับ
หลังจากนั้นเขาจัดปาร์ตี้ต่อช่วงเย็นเย็นเนี่ย
ลาลาเบลถูกนายน้ำอุ่นพาตัวออกไปจากบ้าน ค่ะ
เดียที่มีอีกคดีหนึ่งบอกว่าได้รับการว่าจ้างมางานเหมือนกัน
เธอมาสี่ทุ่มสี่ทุ่มวันจันทร์ที่สิบหกกันยายน
แล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยคือเช้าอังคารที่สิบเจ็ดกันยายน
ในสภาพไม่มีกางเกงชั้นในไม่มีกางเกง
แล้วก็มีลักษณะเหมือนถูกล่วงละเมิด อืม
หลักฐานที่ตำรวจไปเก็บได้มาเนี่ยยังพบว่ามีคราบอสุจิ
อยู่ที่กางเกงชั้นในของเธอด้วย มีที่กางเกงในมีที่กางเกง
แล้วก็มีที่ผ้าห่มใช่เธอบอกว่าเธอตื่นขึ้นมาอยู่บนชั้นสองของบ้าน
ค่ะ ระหว่างคืนนั้นที่เดียมารับงานต่อตอนสี่ทุ่ม
จนถึงเช้าตื่นมาพบว่าถูกล่วงละเมิดเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตลอดทั้งคืนที่คอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่น คือจริงจริงก็ไล่ตั้งแต่น้ำอุ่นกับเบลออกจากบ้าน
ขึ้นรถจนถึงคอนโดจนถึงขึ้นไปที่คอนโดจนกระทั่งจบอยู่ที่โซฟาล็อบบี้
แม้กระทั่งคนบางคนที่อยู่ในปาร์ตี้โซฟาแดงที่บ้านย่านบางบัวทอง
ก็ยังมีการแชท คุยกับนายน้ำอุ่น คุยกันอยู่ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของลักษณะอาการของลาลาเบลแล้วก็เรื่องที่ญาติญาติเขา
แฟนเขามาตามที่บ้านย่านบางบัวทองเนี่ยนะฮะ เนี่ยสองคดีเนี้ย
มันเกี่ยวพันกับคนในบ้านบางบัวทองนะครับ
คดีของลาลาเบลนายน้ำอุ่นถูกออกหมายจับถูกควบคุมตัวไปแล้ว
สามข้อหาหน่วงเหนียวกักขังอนาจารย์อะไรพวกนี้นะครับ
ไม่ให้ประกันตัวตอนนี้อยู่ในเรือนจำคดีของคนที่จัดปาร์ตี้
แก๊งโซฟาแดงที่บ้านย่านบางบัวทอง คดีนี้อยู่ที่สภบางบัวทอง
บุคโลค่ะแล้วมาพบญาติญาติแฟนเขามาเจอเนี่ย
ก็คือมาได้ลาลาเบลที่ล็อบบี้คอนโดของนายน้ำอุ่นในสภาพที่
เสียชีวิตแล้วใช่คดีของพริตตี้เดียที่บอกว่า
ล่วงละเมิดเนี่ยนะครับสารก็อนุมัติหมายจับสองข้อหา
เรื่องของการล่วงละเมิดอนาจารย์เนี่ยนะฮะ
คนนะครับที่เป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับนะครับ
มีนายชัยพลหรือว่านายคิวที่เป็นเจ้าของงานปาร์ตี้เป็นเจ้าของบ้านด้วย

มีนายนาธีหรือในตีพี่ชายของคิว
ก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยกันนั่นแหละในภาพที่ว่านั่งอยู่ใกล้พริตตี้เดีย
มีนายกฤษดาหรือว่านายโนบินะฮะที่มาร่วมงานปาร์ตี้
ซึ่งเดิมมีข่าวว่าเป็นทนายความตกลงไม่ใช่ทนายความนะฮะ

มีนางสาวพัฒนันหรือปีใหม่เป็นพริตตี้ที่มางานในวันนั้น
ซึ่งปีใหม่เธอก็ชี้แจงของเธออยู่บอกว่าโอ้โห
ความจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการไปทำอะไรกับพริตตี้เดียเลย

เธอเนี่ยรับงานก่อนหน้า วันลาลาเบลหนึ่งวัน
คือวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายน

วันต่อมาก็เลยต้องมาชดใช้
มาชดเชย เหมือนเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วทำไม่ครบก็เลยต้องมาเหมือนกับทำเพิ่มให้ แล้วจังหวะก็ทำงานเพิ่มครบอะไรแล้วล่ะ
จะกลับแล้วโนบิมาพอดีอืมเห็นเธอก็เลยบอกว่าเฮ้ย
อยู่ต่อเป็นเพื่อนหน่อยอ่าอ่าจ้างอยู่ต่อ ก็เลยเนี่ย ต่ออีกกะหนึ่ง
ก็เลยโดนหางเลขไปด้วยอันนี้ที่ปีใหม่เขาบอกนะ
อีกคนนึงคือนายโกเศษหรือนายปิงปองนะฮะที่ถูกออกหมายจับด้วยนะครับ
อยู่ในงานปาร์ตี้ช่วงกลางดึกที่เดียเขา มาแล้วเขาก็แจ้งความ
ซึ่งจริงปิงปองนี่คือคนที่เห็นเดินออกมาตอนที่น้ำอุ่นอุ้มลาลาเบลขึ้นรถด้วยนะ
ถูกต้องนะฮะในภาพที่ตอนสักเย็นเย็นอะ เออเนี่ยเนี่ยคลิปเนี้ย
ที่บอกว่ามีผู้ชายมากกว่าหนึ่งคนนะคะ
คนที่เดินออกมาช่วยน้ำอุ่นก็คือปิงปอง
เขาก็อ้างว่าเขากำลังจะมาบ้านเนี้ยเขาก็เห็นพอดีอะ
เขาก็เลยช่วยอะเพราะว่าน้ำอุ่นบอกเป็นแฟนกันอะนะ
ก็นึกว่าเมาก็เลยช่วยนะครับวันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนนะครับ
อันนี้เป็นคดีของพริตตี้เดียก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพบางบัวทองนะครับได้คุมตัวผู้ต้องหา
หกคนนี้เนี่ย คุมตัวไปสี่คนไปชี้จุดเกิดเหตุ
เพื่อประกอบสำนวนคดีที่บ้านพักย่านบางบัวทองจุดที่จัดปาร์ตี้กัน
แต่ว่านายโนบิกับพริตตี้ปีใหม่เขาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปชี้จุด
อืมเพราะว่าเขาปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะคนอื่นก็ปฏิเสธข้อหานะครับ
อ่า วันนี้ตำรวจคุมตัวนายชัยพลพันนาหรือว่าในคิวนายนาทีสถิตพงศ์สถาพรหรือในตี
นางสาวพิกุลทองบุญภาหรือว่าเฟิร์สและนายโกเศษฤทธินิธิฤทธิ์
ฤทธินิธิเริกหรือว่านายปิงปองนะครับไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งปีใหม่กับโนบิไม่ได้ไปเขาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปนะครับ
ไปชี้จุดวันนี้สามจุดด้วยกันก็คือบริเวณห้องที่จัดงานปาร์ตี้นะครับ
แล้วก็มีจุดที่เป็นห้องนอนบนชั้นสองของในตีที่พริตตี้เดียบอกว่าตื่นมาแล้วอยู่ที่นี่ ค่ะ
อีกจุดหนึ่งคือบริเวณจุดหน้าบ้าน นี่ฮะ สี่คนที่มานะครับก็ ใส่หมวกใส่หน้ากาก
นามัยปิดบังใบหน้าเนี่ยนะครับ ก็มีการพยายามสอบถามกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันจัดปาร์ตี้นะครับ
ว่าไปอนาจารย์เขาไปล่วงละเมิดเขาจริงไหมเนี่ยนะครับ
ทั้งสี่คนไม่ได้ตอบนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยนะครับ
คือเราเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวเนาะ อืม อ่าเดี๋ยวทำเป็น ภาพกราฟิกจะได้เห็นชัดๆว่าแต่ละจุดเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะจุดแรกเนี่ยนะคะในห้องจัดงานปาร์ตี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำอุ่นให้การนะคะว่า
ตัวเองนั่งอยู่ตรงโซฟาแดงกับลาลาเบลส่วนคิวนั่งอยู่กับเฟิร์สแฟนเขา
มาก็เป็นตีกับปีใหม่นั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็มีนายโนบินั่งอยู่ด้วย
จุดที่สองค่ะอันนี้คือจุดแรกนะนี่ตามกราฟิกนี้เลยนะคะ
จุดที่สองค่ะคือบนห้องของนายตีที่ว่าอยู่ชั้นสองอะค่ะ
จุดนี้คือจุดที่เดียบอกว่าวันเกิดเหตุมาถึงงานปาร์ตี้สี่ทุ่ม
ดื่มจนถึงตีสองและสองช็อตสุดท้ายหลังจากเข้าปากเธอไปปุ๊บ
ขาดเลยสติขาดน็อกไปเลยหลับไปบนโซฟาแล้วเธอบอกว่าเธอตื่นมาพบว่าตัวเอง
ถูกอุ้มขึ้นมาอยู่ที่ห้องชั้นสองนี้ในสภาพไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ครับ สภาพนี้ จุดที่สามค่ะก็คือบริเวณหน้าบ้านจัดงานปาร์ตี้
จุดนี้คือจุดที่นายปิงปองเข้ามาช่วยประคองลาลาเบลขึ้นรถไปกับน้ำอุ่น
ตอนห้าโมงสิบสามนาทีอ้างอิงจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็จุดตรงนี้เนี่ยจากห้าโมงสิบสามขึ้นรถเสร็จปุ๊บ
น้ำอุ่นพาลาลาเบลไปที่คอนโดระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที
คือจุดนี้ที่ต้องชี้จุดก็เพราะว่านายปิงปองเนี่ย
พอมาเจอน้ำอุ่นกับลาลาเบลที่หน้าบ้านแล้วก็คือไปต่อปาร์ตี้ในบ้าน
ใช่ค่ะก็คือเหมือนช่วยดูนิดนึงว่าเออไหวไหมโอเคหรือยัง
พอเห็นว่าเอาเข้ารถได้เขาก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องให้ชี้จุดแหละว่าเฮ้ยคุณมาปาร์ตี้แบบไหนอะไรยังไง
กี่โมงเจอตรงไหนเข้าไปกี่โมง

ค่ะ ทีนี้จากการสอบสวนค่ะพบว่าพฤติการของผู้ต้องหาในการกระทำอนาจาร
แล้วก็มีการยกขวดเหล้าเทใส่ปาก หนึ่งถึงห้า วินาที
คือ ลองนึกภาพแบบเราไปปาร์ตี้กันอะไปเที่ยวกลางคืนกันดื่มเหล้ากันในวงเพื่อนๆแก๊งเ
มันก็จะมีอย่างนี้ ดื่มเลยดื่มเลยอย่างนี้ห้าวิห้าวิ
แล้วก็จับกรอกกันแบบนั้นมันคือลักษณะแบบนั้นเลยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมันคือพฤติการที่มีการร่วมช่วยกันเชียร์
ให้ยกขวดเหล้าเทใส่ปากผู้เสียหายให้ดื่มเพียวหนึ่งถึงห้าวินาที
เมาหมดสติแล้วก็ปล่อยให้พวกของตัวเองที่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นใคร
ถอดเสื้อผ้าถอดชุดชั้นในของผู้เสียหายออกรูปคลำจนสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
อย่างที่บอกว่าหลักฐานสำคัญที่ทำให้ออกหมายจับได้เนี่ยก็คือคราบอสุจิที่เปื้อนกางเกงชั้นใน
คราบอสุจิที่เปื้อนกางเกงขาสั้นสีฟ้าแล้วก็คราบอสุจิที่เปื้อนอยู่ที่ผ้าห่ม
ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบทาง นิติวิทยาศาสตร์นะฮะว่าตกลงแล้วจะเป็นอสุจิของใคร
ผู้ต้องหาทั้งหมดก็ถูกเก็บดีเอนเอไปหมดแล้วนะครับแล้วต่อให้ไม่ใช่อสุจิของตัวเอง
แต่ใครจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้เขาถูกล่วงละเมิดหรือเปล่า
มันจะเป็นการรู้เห็นมันจะเข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนไหม
แต่ถ้าดูจากสำนวนของพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเนี่ยนะครับ
แต่ว่าถ้าณขณะนี้คือเป็นการ ถอดเสื้อผ้าเขาแล้วก็ลูบคลำจนสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
แล้วก็มีอสุจิที่ไปเปื้อนอยู่ตามเสื้อผ้าของเขา
มีสองคนที่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย
ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เห็นอะไรด้วยเลยเพราะว่าไม่ได้อยู่ในงานตลอดเนี่ยนะครับ
อย่างนายโนบิเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ มากรุงเทพ เพื่อจะมาสอบ
แล้วก็ไปงานปาร์ตี้จริงเพราะว่าเขารู้จักกับในคิวเจ้าของบ้าน
รู้จักในคิวคนเดียวค่ะพอมาถึงที่บ้านแล้วมาเจอพริตตี้ที่ชื่อปีใหม่
ที่มาอยู่ที่งาน เขาก็เลยว่าจ้างปีใหม่ให้นั่งเป็นเพื่อนเขาต่อ

ใช่ก็อยู่จนถึงตีสาม ตีสามกว่าเกือบตีสี่เขาก็กลับออกไปพร้อมกับปีใหม่
นี่อันนี้โนบิเขาบอกนะ ส่วนทาง คดีของเดียเนี่ย
อย่างเรื่องลาลาเบลเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยอยู่แล้วนะครับ
เขาเขาให้ปากคำไปหมดแล้วส่วนคดีของเดียเนี่ยเขาก็ยิ่งไม่รู้ใหญ่เนื่องจากเขากลับก่อนนะฮะ
ขณะที่ปีใหม่ปีใหม่บอกว่า วันที่สิบห้ากันยายนคือวันอาทิตย์ ถูกจ้างมางาน entertain เนี่ยมาเป็นพริตตี้มาเอ็นเนี่ย
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะ วันอาทิตย์นะสิบห้า กันยาโอ้โห เดี๋ยวก่อน
เริ่มงานปาร์ตี้เจ็ดโมงเช้าเลยเหรอคะ?
ไม่รู้เริ่มเมื่อไหร่เอาเป็นว่าปีใหม่เนี่ยเขาถูกจ้างมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์
แต่ว่าเขากลับไปก่อนกลับไปตอนเที่ยงเพราะว่ามีธุระมันไม่ครบชั่วโมง
วันจันทร์ที่สิบหกเขาก็เลยต้องมาทำชดเชยก็ทำเรียบร้อยแล้ว พอจะกลับเจอโนบิโนบิมา
ตามที่โนบิบอก ซึ่งวันนั้นเขาก็ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยแต่กลับมาถูกแจ้งข้อหา
คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนถูกว่าจ้างมาทำงานอะก็มาทำงานหาเลี้ยงชีพอะแล้วอยู่มาโดนแจ้งข้อหาแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่
อันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างนะครับก็ต้องไป ชี้แจงข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนกันต่อไป
พลตมตรีธนายุทธ์วุฒิจำรัฐธรรมรงค์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหกคนนะฮะทั้งหมด สารภาพว่าเป็นคนจัดงานปาร์ตี้กันจริง
แต่ว่ารายละเอียดอื่นยังไม่ขอเปิดเผยเอาเป็นว่าเขาก็ปฏิเสธข้อหาตามปากคำเบื้องต้น
แต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ในสำนวนคดีหมดแล้วตำรวจจะต้องไปขยายผลเพิ่มเติม
หากพบความเชื่อมโยงถึงใครอีกก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มเติมแน่นอน
ยืนยันว่ามีผู้ทำผิดมากกว่าหกคนเพราะปาร์ตี้เขาอยู่มากกว่าหกคน
ค่ะคือจริงมันมีรายชื่อมากกว่านั้นด้วยแต่ว่าตำรวจก็ตัดบางรายชื่อออกไป

แต่วันนี้ตำรวจบอกว่ามีผู้ทำผิดมากกว่าหกคนแต่ขอเวลาทำงานเพิ่มเติมก่อน
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
แต่ถ้าใครคิดว่ายังเป็นผู้เสียหายจากบ้านที่จัดปาร์ตี้หลังนี้เพิ่มเติม
ก็ขอให้มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้
การตรวจดีเอนเอและตรวจสารเสพติดของผู้ต้องหาทั้งหมดตอนนี้ส่งผลไปแล้วนะครับ
กำลังรอผลอยู่ ส่งตัวอย่างไปแล้วกำลังรอผลอยู่
แต่เบื้องต้นพบว่าไม่มีสารเสพติดในเลือดแต่ต้องรอรายละเอียด
ส่วนการล่วงละเมิดทางเพศนั้นก็ต้องรอผลเช่นกัน
ตอนนี้ยังเป็นอนาจารย์แล้วก็เจอคราบอสุจิอยู่
ล่วงละเมิดทางเพศแบบไหนขนาดไหนยังไงรอผลอยู่เหมือนกัน
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเผลอเดี๋ยวนายน้ำอุ่น
นายรัชเดชวงธบุตรที่เป็นผู้ต้องหาในคดีของลาลาเบล
จะถูกแจ้งข้อหาในคดี ทางบางบัวทอง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวถ้าพบหลักฐานเชื่อมโยงถึง
ก็ต้องค่อยไปแจ้งเพิ่มอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ผมได้สั่งผู้การนนทบุรีเพิ่มเติมว่า
หากมีการสอบสวนเมื่อคืนเนี่ยมีผู้อื่นร่วมกระทำผิดอีกให้รวบรวมพยานหลักฐานและก็นำเข้าสู่กระบวนการในการขอหมายจับเพิ่มเติมซึ่งแน่นอนฮะมีเพิ่มมากกว่านี้แน่นอนแต่ขอเวลาตำรวจทำงานนิดหนึ่งฮะตรงนี้ เราจะเอาทุกที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นขบวนการทั้งหมดต่างๆนะครับผมขอเรียนคุณพ่อคุณแม่

พัฒนันรักษากุลปีใหม่โกเศษฤทธินิธิฤทธิปิงปอง
คนนี้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดหนึ่งแสนสองหมื่นบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ
แต่ว่านายชัยพลพันนาหรือว่าคิวเจ้าของบ้านนายนาธีสถิตพงศ์สถาพรในตี
พี่ชายคิวนางสาวพิกุณฑองบุญภาหรือเฟิร์สแฟนของคิว
ไม่มีหลักทรัพย์มาวางในการประกันตัว
สารพิจารณาแล้วก็เห็นว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้ลงท้ายสำนวนว่าขอคัดค้านการประกันตัว
ก็เลยให้วางหลักทรัพย์เพิ่มอีกคนละหกหมื่นบาทรวมเป็นหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ด้วยความที่มันมีข้อหาซ่องโจรซึ่งเป็นข้อหานักอะค่ะ
ก็มีคำสั่งให้ประกันตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดนะคะ
ว่าถ้าออกจากบ้านหรือออกจากพื้นที่บริเวณที่เจ้าหน้าที่กำหนดเมื่อไหร่เนี่ย
มันจะยิงสัญญาณไปบอกตำรวจทันที
รวมถึงต้องวางหลักทรัพย์ สามหมื่นหกพัน บาทด้วยศาลถึงยอมให้ประกันตัว
ทีนี้จริงระหว่างทางผู้สื่อข่าวก็ถามเหมือนกันนะ

ผู้สื่อข่าวก็แอบถามทั้งในคิวทั้งในตีเลยบอกว่า

แล้วพอเจอตีผู้สื่อข่าวก็แอบถามเหมือนกัน
ตกลงที่เขาบอกว่าเดียชอบคุณตีเนี่ยจริงไหม

เขาบอกก็รู้รู้กันอะ

เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เดียบอกจะแถลงใช่ไหมเดี๋ยวรอฟังเดียด้วย
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ได้พูดคุยกันก็คือโนบิหรือว่านายกฤษดาโลหิตดีใช่ไหมคะ
เป็นคนสุดท้ายที่มาถึงที่ เอ่อสพบางบัวทองครับ
เขาบอกว่าเขายังคงยืนยันว่าเขาบริสุทธิ์ไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลย
ไม่ได้มีการอนาจารย์จนสำเร็จความไคร้อะไรตามสำนวนด้วย
อยากจะชี้แจงข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเขาเป็นทนายความใช่ไหมครับ
ขอชี้แจงเลยว่าเขาไม่ได้เป็นไม่ได้จบแพทย์ไม่ได้เป็นทนายความ
อย่าไปพาดพิงแบบนั้นเพราะจะทำให้วิชาชีพนี้มันเกิดความเสียหาย
ไปฟังเสียงโนบิกันค่ะ เราไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนำเสนอข้อมูลนิดนึงเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับได้มีการนำเสนอไปเกี่ยวกับข้อเท็จ
บางอย่างเช่นบอกว่าผมเป็นทนายแล้วก็เป็นหมอด้วยข้อเท็จจริงตรงนี้ไม่ใช่นะครับอยากให้พี่น้องออกไปแก้ไขของตรงนี้ด้วยเพราะจะไปกระทบกับสภาทนายความนะครับ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีการสำเร็จความใคร่เป็นเชื่อ อันนี้ไม่ทราบครับต้องต้องต้องต้องดูในส่วนของพยานหลักฐานต่อไปนะครับ ใช่ครับผมครับ เราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ทำ คือพอตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะเป็นสภาทนายความเลยนะที่ไปตรวจสอบคือนายกฤษดาหรือนายโนบิ
เนี่ยไม่ได้เป็นทนายความแต่ว่าสถ
ของเขาเนี่ยเป็นเพียงนักศึกษาที่ผ่านการฝึกหัดงานในสำนักงานหนึ่งปีครั้งที่สองทับสองห้าหกสองเท่านั้น เขาเพิ่งเข้าสอบภาคทฤษฎีที่มรามคำแหงสิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเองนะคะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะผ่านได้ตั๋วทนายความหรือเปล่าก็เลยอยากจะขอชี้แจงตรงนี้หน่อยกลัวว่ามันจะเป็นการพาดพิงและทำให้คนอื่นเขาเสื่อมเสีย ครับ อืมครับ
ส่วนปิงปองนายโกเศษฤทธินิธิฤทธิ์ก็ยืนยันอีกเหมือนกันค่ะว่า
วันเกิดเหตุเขาไม่ได้มาลวนลามใครไม่ได้ลากใครไปข่มขืนไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
เขาพูดว่าวันเกิดเหตุทุกคนเมาหลับกันหมดเดียนั่นแหละเดินขึ้นห้องไปเอง
นี่คือสิ่งที่ปิงปองพูดนะคะแล้วปิงปองก็ขึ้นรถออกไปจากศาล
ทีนี้พ่อของปิงปองก็มานะพ่อบอกว่าเพิ่งรู้จริงว่าลูกถูกจับวันที่ยี่สิบหกกันยายน
เพราะว่าลูกโทรมาบอกพอไปเจอลูกที่สภบางบัวทองเนี่ยพ่อบอกว่าเห็นชัดเลยว่าลูกเนี่ยหน้าซีดแล้วก็เครียด
มีอาการเครียดหนักมากพ่อบอกจริงถ้าถามถึงแก๊งเพื่อนลูกพ่อไม่รู้จักเลย
รู้จักแค่ในคิวคนเดียวพ่อก็เห็นว่าลูกโตแล้วก็ให้เขาใช้ชีวิตดูแลรับผิดชอบชีวิตของเขาเอง
แต่จากที่พ่อรู้จักลูกคนนี้มานะไอ้เรื่องเที่ยวกลางคืนกินเหล้ากับเพื่อนมันก็เรื่องปกติของผู้ชาย
ข้อหาซ่องโจรแรงเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความเห็นคุณพ่อนะคะ
ส่วนนายชัยพลก็คือคิวกับนางสาวพิกุณฑองเฟิร์ส
แล้วก็นายนาธีตีก็สุดท้ายอย่างที่บอกค่ะ

แล้วก็มีกำไรอีเอ็มติดตัวออกมาคนละหนึ่งอัน

ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด

โมงครึ่งศาลจะให้ทุกคนมารายงานตัว
ทั้งหกคนนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้บอกว่า
ขอไปพักผ่อนก่อนเรื่องที่เจอมาในช่วง
ปัดนี้มันถาโถมมาหนักหนาเหลือเกินแล้ว
ขอไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกอืม

แต่ก็ขอหาเรือนก่อนว่าจะนัดกันทำบุญใหญ่เมื่อไหร่อย่างไร
แล้ว เก้า ตุลาคม แปดโมงครึ่งรายงานตัวที่ศาลพร้อมกัน
ก็เป็นว่าทุกคนเขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครไปล่วงละเมิดอะไร

แต่ว่าหลักฐานที่เจอเนี่ยมันมีคราบอสุจิ
ในกางเกงชั้นในในชุดอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่มีการอนาจารย์หรือล่วงละเมิด

ก็เดี๋ยวรอผลจากทางตำรวจนะครับ
ตอนนี้เท่ากับว่าคนที่อยู่ในคุกมีคนเดียว

อันนั้นเป็นคดีของลาลาเบล นะครับ ใช่ค่ะ
คดีการเสียชีวิตของลาลาเบลนะครับอ่า
ซึ่งก็ต้องรอผลอยู่นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวความคืบหน้า

แต่ว่ามาดูเรื่องนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง นะฮะ
ที่เขารู้จักในน้ำอุ่นเนี่ยจะรู้ว่าคนนี้คือแฟนของน้ำอุ่น
นี่นะฮะชื่อว่าไอยาอืมนะ
เธอยินดีแล้วก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเรา
เปิดเผยเรื่องราวหรือว่าภาพของเธอได้นะครับ

แต่อาจจะมีเบลอเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ

เองก็แล้วแต่เนี่ย พบว่าในเฟซบุ๊กของไอยา
ยังได้ไปโพสต์ภาพของลาลาเบล ใช่แล้วก็แท็กเฟซบุ๊กของลาลาเบลด้วย อ่า
เขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว คนก็เลยมองว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงกัน
ครอบครัวอะไรทำไมต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
ในขณะที่น้ำอุ่นก็ลงมาคอมเมนต์ตอบบอกฮ่าฮ่าเมียคนที่ร้อย
เนี่ยฮะ มันก็เลยเอ๊ะ เธอรู้เรื่องอะไรกับน้ำอุ่น
หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเวลาที่น้ำอุ่นอาจจะ
เคยพาหญิงสาวหลายคน มาที่คอนโดหรือไปเจอที่ไหนก็แล้วแต่
หรือว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็แล้วแต่

เอาไม่งั้นไปโพสต์ภาพเนี่ยลาลาเบลแล้วบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
เนี่ยตามนี้เลยค่ะตามแชทนี้เลยแล้วยังมีข้อความข้างล่างอีกที่คุยกันว่า
โอ้โหนี่ไม่มีใครล้มน้ำอุ่นได้เลยหรือยังไง
หมายความว่ายังไงสำหรับถ้าคนเป็นแฟนกัน
เห็นแฟนตัวเองโพสต์แบบนี้พูดแบบนี้แล้วแล้วเรายังตอบรับแบบนี้
คนก็เลยสงสัยกันว่าอายาจะบอกว่าไม่รู้เรื่องจริงเหรอ
หรืออายาถ้าเป็นแฟนแล้วรู้ก็คือสนับสนุนให้แฟนหนุ่มของตัวเอง
ล่าแต้มไป เก็บมีอะไรกับผู้หญิงหลายคนอย่างนี้เหรอ
คือคนเข้าไปถล่มด่าไอยาเยอะมากด่าด่าด่าเยอะจนต้องปิดเฟสหนีอยู่ช่วงนึง

คุณผู้ชมดูนี่ฮะแล้วก็ฟังเลยนะครับเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงจากเธอ
เพราะว่าหญิงสาวที่ชื่อไอยาคนนี้ ที่ว่ากันว่าคือแฟนของน้ำอุ่นเนี่ยนะ
ความจริงเขาก็เปิดเผยว่าเขาเป็นแฟนกันเนี่ยนะ
ได้ให้สัมภาษณ์กับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าอย่างนี้ครับเธอเล่าเรื่องให้เราฟังบอกว่า
รู้จักกับนายน้ำอุ่น ในฐานะเป็นเพื่อนกันมาได้สักพักหนึ่ง
รู้จักผ่านเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องประมาณหนึ่งสัปดาห์นะเธอเพิ่งรู้จักไม่นาน
รู้จักก่อนจะเกิดเรื่องสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง
เกิดเรื่องของลาลาเบลเนี่ย เธอไปกินข้าวกับน้ำอุ่น
คุยกันถูกคอเห็นว่าเออนิสัยก็น่าจะเข้ากันได้
ก็เลยชวนกันคุณอรัชพร ไอยาบอกว่าได้ชวนกันกับน้ำอุ่น ค่ะ
ลักษณะเหมือนกับว่าเรามาทำช่องทางทำมาหากินทางโลกออนไลน์ของเรากันไหม
ขายของออนไลน์นั่นแหละ อ่า ออกสื่อด้วยกัน ผ่านโลกออนไลน์
เพราะว่าเห็นว่าหลายคนหลายคู่เนี่ยเขาแกล้งคบกัน
แล้วมันก็มีช่องทางมากขึ้นในการที่จะทำอะไรด้วยกันธุรกิจหรือว่าจะอะไรก็ว่ากันไป
คือระยะหลังเนี่ยช่องทางไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ดี
พริตตี้หลายคนก็หันมาขายของขายของผ่านช่องทางออนไลน์
แล้วก็จะเอาแฟนของตัวเองมาออกด้วยเป็นคู่เหมือนเป็นพิธีกรคู่กัน
แล้วมันก็ได้รับความสนใจเยอะมาก
ถ้าเป็นนุ่มสาวหน้าตาดี มาจับคู่ทำด้วยกัน ใช่แล้ว
ก็คุยกันค่ะต่างฝ่ายก็ต่างเออเอาทำทำขายของกันอะไรกันก็ว่ากันไป
เธอก็ขายเสื้อผ้าออนไลน์น้ำอุ่นก็ขายพระเช่าพระ
วิธีนี้มันอาจจะทำให้มีคนติดตามเรามากขึ้น
คบกันออกสื่อเหมือนกับโปรโมทกันเองออกสื่อแบบเนี้ยอันนี้
บอกตัวเองอายาบอกนะ ส่วนวันที่น้ำอุ่น ไปกับเบลอายาบอกว่าอายาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
เพราะน้ำอุ่นบอกเธอแค่ว่าวันนี้จะไปปาร์ตี้บ้านรุ่นพี่
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็เห็นว่าน้ำอุ่นก็ไปกินเหล้าไปปาร์ตี้อยู่บ่อยอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วไม่ได้อยากจุกจิกอะไรมากด้วยเพราะไม่ได้เป็นแฟนกันจริง
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรไปไกลด้วย คบกันก็แค่ จะทำโปรเจกต์ด้วยกันคบกันออกสื่อสร้างกระแสแค่นั้น
ไอยาบอก ไอยายืนยันว่าไม่รู้เห็นกับการเสียชีวิตของลัลลาเบล
แต่ที่ถูกคนในโซเชียลมาเข้าใจผิดมารุมต่อว่าถึงขั้นเธอถูกแบนงานก็มี
บางคนก็บอกว่าเธอรู้เห็นเป็นใจให้น้ำอุ่นไปทำอะไร
กับเบลจนเสียชีวิตบางคนก็บอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ เห็นว่าอยู่ในงานปาร์ตี้
แต่จริงแล้ววันเกิดเหตุเธออยู่จังหวัดตราด ปาร์ตี้เธอก็ไม่ได้อยู่ เธอไม่ได้ไป
แล้วโดยเฉพาะเรื่องที่ชาวเน็ตสงสัยว่าถ้าเธอไม่เกี่ยวไม่รู้เห็นไม่สนับสนุนอะไรน้ำอุ่น
แล้วไปแท็กชื่อเบลในโพสต์ของเฟซน้ำอุ่นแล้วบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวทำไม

เธอบอกว่า ไอ้อันนั้นเนี่ยที่เธอเห็นเนี่ย เธอยังคิดว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือว่าเป็นคลิปเก่าๆอะไรก่อนหน้านี้เลยนะ
ไม่รู้เลยว่าตอนนั้นน้ำอุ่นคือโพสต์อะไรอะไรยังไงเธอไม่รู้
เอาลองฟังดูก่อนแล้วกันนะครับ ที่ที่ไปแท็กว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเพราะว่า ตอนนั้นน่ะเหมือนไอหาเฟซเบลเจอแล้วแหละเพราะว่าเป็นเพื่อนกับเบลในเฟซอยู่ แล้วก็เห็นว่าแบบเหมือนเบลเพิ่ง on ไปประมาณสองชั่วโมงที่แล้วอะไรประมาณเนี้ย คือไม่นาน ตอนนั้นยังไม่นานเลยก็เลยเออแท็กเบล ครับ
ก็คงมาตอบอะไรเงี้ยในความคิดส่วนตัวคิดว่าคงเมาเป็นคนแบบเป็นคนเดียวกับเมื่อคืนแล้วก็คงเมาแล้วก็เอาคลิปตอนเช้ามาลงแกล้งกันอะไรเงี้ย
เราก็เลยแท็กเขามาดูเฉยว่าเออเจตนาเราแค่แท็กเขามาดูนะ
และยัง แบบมีคอมเมนต์ต่อจากยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวยังมีคอมเมนต์ต่อว่า อืม
ไม่มีใครลมน้ำอุ่นได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย อ่า
คือเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรต่อจากนั้นคิดว่าเออคงแยกกันแล้ว
เราเข้าใจเราเข้าใจแบบนั้นนะว่าเออคงแยกกันแล้วคงไม่มีอะไร
จริงโดยเรื่องอุ่นไอว่ามันต้องก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายอะค่ะ
เพราะว่าในส่วนที่เขาเขาผิดอะไรก็ต้องว่าไปในตามผิดเนาะ
จริงของอุ่นก็อยู่ค่ะ
แฟนแฟนอุ่นเขาก็ยังอยู่กับอุ่นนะ อันนี้เท่าเท่าเท่า
ที่รู้มานะ แต่เราก็แบบ เราไม่อยากไปเปิดวาร์ปให้ใครไปรุมด่าเขาอะไม่รู้จะให้ไปรุมด่าเขาเพื่ออะไรไหนๆก็ด่าแล้วก็มาด่าที่ไอนี่แหละ
เพราะต่อให้บอกเขาไปว่าแฟนแฟนอุ่นเป็นใครเป็นอะไรยังไง มันก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาค่ะ
อายาก็บอกว่าจริงแล้วน้ำอุ่นเขามีแฟนอยู่แล้วนะ
เธอก็มารู้ตอนหลังเกิดเหตุไม่นานนี่แหละที่ผ่านมาน้ำอุ่นก็ไม่เคยบอกเธอหรอกว่ามีแฟนแบบแฟนตัวจริงเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นเลยค่ะก็จะมีการโพสต์ข้อความโพสต์คลิปโพสต์เหมือนคำคมแต่เป็นเชิงตัดพ้อน้อยใจอารมณ์เหมือนแฟนนอกใจแล้วก็แฟนกลับมาขอโอกาสอะไรแบบเนี้ย
ส่วนเรื่องของนายน้ำอุ่นนะครับไอยาบอกว่าตอนนี้ก็ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายเธอก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ ส่วนตัวเธอถ้าถามว่ารู้สึกยังไงเธอบอกว่าเธอเห็นพฤติกรรมต่างๆของน้ำอุ่นแล้วเธอก็รับไม่ได้เหมือนกัน ที่ทำกับเบลแบบนี้อ่า อะก็เป็นสิ่งที่เธอได้ชี้แจงเอาไว้นะครับ